ตู้ปิ่นโตปันอิ่มกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับพี่ปิ่นเกดมณีค่ะ
หลายบ้านหลายคนตอนนี้ใครที่สะดวกก็มีวิธีการทำตู้ปันสุกอะไรต่าง
ตามจุดที่ชาวบ้านเดือดร้อนกันไปนะคะอย่างคุณแม่คนสวยปิ่นเกดมณีค่ะ
ยื่นน้ำใจให้กับพี่น้องคนไทยลงมือทำตู้ปันน้ำใจ
ใช้ชื่อตู้ว่าตู้ปิ่นโตปันอิ่มค่ะลงมือทาสีเองวาดรูปกระตงการ์ตูน
น่ารักเอาไว้ด้วยนะคะก็เป็นรูปปิ่นโตเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของเธอนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะนำไปตั้งเอาไว้แถวหน้าหมู่บ้านปัญญาอินทราพีหนึ่งนะคะ
ซึ่งพี่ปิ่นเองซื้ออาหารไปใส่ไว้เพียบเลยค่ะทั้งน้ำดื่มขนมปังนมกล่อง
รวมไปถึงไข่ไก่นะฮะพี่ปิ่นได้โพสต์ภาพความประทับใจ
ให้พี่น้องแถวนั้นมารับอาหารจากตู้ปิ่นโตปันสุกของเธอด้วยนะคะ
แล้วก็ยังเอ่ยขอบคุณหยิบของกันไปแต่พอดีคือทุกคนน่ารักมากเลยนะครับ
ปิ่นก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยบอกว่า
ปิ่นโตปันอิ่มอบอวนไปด้วยรอยยิ้มค่ะ
ของหมดก็มีคนใจดีมาเติมตลอดเลย
พี่น้องรับอิ่มกันอย่างมีวินัยเข้าแถวแบ่งกันพออิ่ม
พร้อมทั้งแนะนำไปถึงคนที่ต้องการมารับของ
สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนั่นเองนะคะ

ดิฉันชอบความมีระเบียบของพี่น้องที่ไปรับของนะ
รวมไปถึงอย่างที่บอกไปว่าไม่ได้กรอบไม่ได้โกยกันทั้งหมดนะคะ
เอาแค่พออิ่มพอทานแค่นั้นเองนะคะน่ารักค่ะ